ต้องติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มคนเก่งเก่งทัชยะนะคะ
เก่งสมชื่อจริงจริงนะคะต้องบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ทำเอางานหดงานหายอยู่เหมือนกันนะคะแถมล่าสุดเก่งทัชยะบอกว่า
มีหนึ่งสมาชิกวงเกอร์กรุ๊ปทศเกิลลาออกเจ้าของค่ายอย่างหนุ่มเก่งก็เลยต้องขอรีแบรนด์วงใหม่
เปิดตัวห้ากันยายนนี้นะคะโดยงานเพลงของตัวเองก็ไม่ทิ้งนะ
วบคู่ไปกับงานมูเตลูที่เก่งทัชยะเขาเดินสายไหว้พระทั้งที่วัดโคกพระเจดีจังหวัดนครปฐม
หรือวัดสุวรรณภูมิพุทธยันตีจนเกิดเรื่องปฏิหารชวนคนหัวลุกมากมาย
ล่าสุดค่ะคุณเก่งก็ยังได้เข้าพิธีบวงสวงใหญ่กับพระอาจารย์ที่สนิท
ซึ่งตั้งใจจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรมพื้นที่กว่าสามไร่แถวบางบอน
ว่ากันว่าเลขโฉนดที่ดินผืนนี้จะนำโชคให้คนที่ไปเฮ่งปังกันอีกด้วยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นพิคเนตจตุรถี
ที่เป็นแบบว่าวันที่องค์พ่อเสด็จลงมาความเชื่อนะครับ
เสด็จลงมา ยังโลกมนุษย์เนี่ยสิบวันด้วยกัน
ก็โอ้โหขนลุกก็ไปถึงปุ๊บก็จัดจัดพิธีการต่างเราก็เห็นปฏิหารหลายอย่าง
คือจริงแล้วบอกก่อนว่าที่อาจารย์ได้ทำพิธี
ที่อาจารย์เชิญได้ทำพิธีเพราะว่าที่ตรงนี้ที่มาไหว้ครู
อาจารย์จะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นสถานที่แห่งธรรมเลย
ที่บางบอนบางบอนสี่ซอยห้าครับ

ที่ประมาณสามไร่ครับเขาก็ทำเป็นที่สวดมนต์หมดเลย
ก็เลยมาทำพิธีกันแล้วก็เพิ่งปูดินเพิ่งลงดิน
เขาว่ากันว่าเขาว่ากันว่าอันนี้เก่งไม่เห็นนะ
เขาก็กระซิบบอกกันเขาให้กระซิบบอก
เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันให้ดีด้วยนะคะ
คุณเก่งเขาไม่ได้อยากออกตัวหรือว่าพูดอะไรมากมายเนาะ ใช่ค่ะจากเก่งทัชยะ